ไปดูเหตุการณ์ที่ภูเก็ตกันก่อนนะครับ
มีคอนโดมิเนียมกำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง

ด้านบนนั่งร้านกำลังมีการเทปูนในพื้นของชั้นสองอยู่
แต่เหมือนว่านั่งร้านนั้นรับน้ำหนักไม่ไหวครับ
พังถล่มลงมาทับคนงานจำนวนมากติดอยู่ข้างใน

มีคนติดอยู่สามคนนำออกมาได้หนึ่งคนแต่ก็เสียชีวิต
และตอนนี้ยังมีผู้สูญหายอีกสองคนยังหาไม่เจอครับ
ต้องให้ภรรยาของคนที่ศูนย์หายโทรศัพท์เข้าไปในเครื่องของสามี

กำลังทำงานในการค้นหาตามเสียงโทรศัพท์แต่ว่ายังไม่เจอตัว
ยังกำลังค้นหาอยู่เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาแล้วนะครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยมันต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงบ่ายสักประมาณบ่ายสองโมงครับ
ในพื้นที่การก่อสร้างคอนโดมิเนียมขนาดใหญ่
ริมถนนที่เรียกว่าถนนวิเศษในหารที่ตำบลราวัยที่ภูเก็ตนะครับ
ก็มีการแจ้งมาว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นจึงเข้าไปตรวจสอบ
เป็นนั่งร้านจำนวนมากเลยครับ
ระเนรนาศรวมไปถึงโครงเหล็กที่เทพื้นคอนกรีตชั้นสองเนี่ย
พังถล่มลงมาเป็นบริเวณกว้างแบบนี้แหละครับ
แล้วก็มีคนเจ็บหลายรายซึ่งส่วนใหญ่ก็หนีตายออกมาได้ก่อนหน้านี้
ทั้งเจ็บเล็กน้อยเจ็บปานกลางแล้วก็เจ็บหนักนะฮะ
กู้ภัยก็เข้าไปประถมพยาบาลแล้วก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาล
ฉลองโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตและโรงพยาบาลดีบุกครับ
แล้วก็อย่างเร่งด่วนทั้งหมดเนี่ยแปดรายนะครับ
ขณะเดียวกันได้รับแจ้งจากโฟร์แมนว่า ตรงเนี้ยมีคนติดอยู่ใต้ซากของนั่งร้านเนี่ย
สามรายก็ช่วยการระดมกำลังค้นหากันอย่างเต็มที่
จนไปพบคนงานที่ติดอยู่ในกองเหล็กหนึ่งรายต้องใช้รถแบ็คโฮลเนี่ยนะฮะ
เข้าไปยกนั่งร้านแล้วก็เป็นเหล็กเส้นของโครงสร้างของอาคารบางส่วนออกมา
เพื่อทำการช่วยเหลือขณะเดียวกันก็มีการขอสนับสนุนอุปกรณ์ตัดถ่างของหลายหน่วยงานครับ
นะฮะเข้าไปช่วยกันแล้วก็ใช้เวลาสักประมาณสองชั่วโมง
นำร่างของคนที่ติดอยู่ใต้ซากของนั่งร้านออกมาได้หนึ่งราย
นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็เหลืออีกสองคนที่ยังคงติดอยู่ใต้ซากของนั่งร้านนี้ยังหาไม่เจอ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับมีคนงานซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นชาวพม่าสิบเอ็ดราย
นะฮะแล้วก็บาดเจ็บแปดรายเสียชีวิตหนึ่งราย
ตอนนี้ยังคงติดอยู่ใต้ซากนี้สองราย ส่วนแผนของการดำเนินการค้นหานั้นต้องแบ่งกำลังออกเป็นสี่ชุดด้วยกัน
กระจายค้นหาคนที่ติดอยู่ใต้ซากทั้งสองรายนั้น
แล้วก็เลยให้ทางด้านของภรรยาผู้สูญหายนั้นเดินทางมาที่จุดเกิดเหตุ
แล้วก็โทรศัพท์เข้าไปในเครื่องของสามีที่ติดอยู่ข้างในนะฮะ
ได้ยินเสียงโทรศัพท์นะโทรไปเนี่ยมีเสียงโทรศัพท์ ค่ะ
พยายามค้นหาอยู่ตามเสียงแต่ว่ามันมันลึกมากยังหาไม่เจอนะฮะ
คืออาคารนี้เนี่ยมันมีการก่อสร้างเป็นคอนโดมิเนียมส่วนที่พังนั้นเป็นส่วนหน้าคือล็อบบี้ของอาคารนะฮะ
เป็นคอนโดสามชั้นขณะที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ระหว่างการก่อสร้างที่ชั้นที่สอง
ก็มีการต่อเติมนั่งร้านขึ้นไปกำลังมีการเทปูนพื้นที่ชั้นสองของอาคาร
แต่คาดว่าด้วยความที่มันหนักมากรับน้ำหนักไม่ไหวก็พังลงมาครับ
ทำให้มีคนเจ็บแล้วก็เสียชีวิตตอนนี้ยังคงอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อที่จริง
ถึงสาเหตุว่าพังลงมาได้อย่างไรแล้วก็ยังอยู่ระหว่างการค้นหาผู้สูญหายทั้งสองคนนะครับ
ถ้ามีความคืบหน้าก็จะมีการอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อไปว่าเจอผู้สูญหายทั้งสองคนแล้วหรือยังนะฮะ